หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีแล้วนะคะ กลับมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียล
ดังนั้นช่วงนี้นะคะพี่น้องชาวเน็ตค่ะ
ดูได้ตั้งแต่หกโมงครึ่งแล้วต่อเนื่องมานะคะ
ส่งข้อความส่งความคิดเห็นกันเข้ามา
เราก็เชื่อมโยงกับทุกช่องทางในโลกโซเทียล

อยากให้ติดตามรายการของเรานะคะ
อ่านข่าวไปด้วยแล้วก็จะอ่านคอมเมนต์ไปด้วย

ตอบโต้ด้วย ส่งมาเรื่อยๆ ไม่ตอบทางหน้า
จอเลยจะได้บอกว่าส่งมาเป็นเท็กซ์ปุ๊บเราอ่านจริง ๆ นะ
แล้วก็ส่งเป็นเสียงกลับไปนะคะ ข่าวแรกอันนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยนะคะ
เป็นคลิปที่แชร์กันบนโลกโซเชียล
แม่ค้าเนี่ยขายผลไม้อยู่ดีมีคนเดินเข้ามาทำเป็นเลือกซื้อผลไม้
ไม่เห็นนี่คว้ากระเป๋าหายไปเลยค่ะ
สังเกตดีๆคุณผู้ชมคลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นที่ปากคลองตลาดนะคะ
ร้านขายผลไม้แห่งหนึ่งนี่ชายคนนี้ค่ะมาหยิบเอาอะไรดี
อ้าว เอา กระเป๋า เหรอคะ อ้าวคุณคะ ใ ห้มาหยิบผลไม้เลือกซื้อผลไม้ไม่ใช่ไปหยิบกระเป๋าแม่ค้า
นั่นน่ะสิซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นภาพที่เห็นทีหลัง
แต่ว่าเห็นแล้วก็โอ้โหขนาดนี้กันเลยหรือนะคะ
คลิปที่เห็นอยู่นี้ค่ะเกิดขึ้นที่ปากคลองตลาดนะคะจากร้านขายผลไม้
ก็จะเห็นว่าชายเสื้อขาวเนี่ยทำท่าทีเหมือนเป็นลูกค้ามาเลือกซื้อผลไม้ค่ะ
ก่อนที่จะฉวยโอกาสตอนที่แม่ค้าเผลอขโมยกระเป๋าเงินไปอย่างรวดเร็ว
วิเท่านั้นโอ้โหเขาจะมีคำพูดแบบสตันสามวินะอันนี้ไม่ต้องรอให้ถึงสตันเลยทีเดียว

ผู้โพสต์คลิปนี้ก็เล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ชายสองคนจากในคลิป
คนหนึ่งใส่เสื้อโปโลสีขาวกับกางเกงยีนสีขาว
แล้วก็อีกคนเนี่ยใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นสีฟ้ามาป้วนเปี้ยนหน้าร้านนะคะ
สักพักคนใส่เสื้อโปโลเนี่ยเดินออกจากเฟรมไป
เหลือคนใส่เสื้อยืดสีขาวพอแม่ค้าก้มลงเก็บของ
ชายคนนี้ค่ะก็ได้เดินเข้ามาคว้ากระเป๋าไป
วิเท่านั้นเองแบบฟึ๊บอ๋อเห็นแล้วนี่หยิบไปเลยไปเลยดีกว่า
ตอนนี้นะคะแม่ค้ารายนี้บอกว่ายังตามตัวคนร้ายไม่ได้
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตก็แห่วิพากษ์วิจารณ์กัน
แล้วก็ยอดวิวตอนนี้ สองแสน ครั้งแล้วนะคะ
นางสาวพัชนีแซ่ลิ้มเจ้าของร้านขายผลไม้
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราค่ะ
ว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม
ที่ย่านปากคลองตลาดบริเวณร้านผลไม้หน้าธนาคารนะคะ
หลังเกิดเหตุก็ได้ไปแจ้งความไว้ที่สอนอพระราชวัง

เขาบอกว่ามีเงินสดอยู่ร่วมแสนบาทเลยนะคะ
เพราะวันนั้นเป็นวันที่เตรียมมาเคลียร์ค่าใช้จ่ายต่างพอดี

ตอนนี้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้

ให้พ่อค้าแม่ค้ารายอื่นระมัดระวัง
รวมถึงผู้ใดคุ้นหน้าชายสองคนในคลิปนี้นะคะ

ก็สามารถแจ้งข้อมูลไปที่สถานีตำรวจพระราชวัง
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดตามหาคนร้ายต่อไปได้ด้วยค่ะ

ใช่แล้วคุณไปหยิบกระเป๋าเข้าไป

ใครเคยพบเห็นเห็นเบาะแสรู้จักแจ้งมาได้นะคะ
เห็นแบบคลับคล้ายคลับคลาก็สอนอพระราชวังนะคะ
เห็นใจแม่ค้ากำลังตามเรื่องอยู่ด้วยค่ะ